สวัสดี

ดังกรอบแกรปไปหมดเลยเสียง

แล้วก็ในวันนี้มาติดตามกันต่อครับ
ตลอดข่าวสุดสัปดาห์สนุกสนานเฮฮา

พร้อมกับเรื่องราวสนุกทั่วประเทศไทย

รวมไปถึงเรื่องราวของกินเด็ด
โอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับ
เอาใจคุณผู้ชมสายกิน
สายกินเลยมาจัดหนักเลย
ช่วงแรกเดี๋ยวจะพาไปทานขนมไทย
หลากสีสันเอาใจคนรักสุขภาพนะครับ
และนอกจากนี้ไปดูปลาต้องโก

ท่องโกคุณปลาต้องโกเหมือนเด็กเลยสองขวบ ปลาต้องโก
ปลาท่องโกปกติมันจะมาเป็นคู่ใช่ไหม
แต่ที่จะพาไปดูนี่นะครับโอ้โหมันมาแบบรูปแบบใหม่มาเป็นพวงเป็นดอกไม้

นี่เหรอนี่คือปลาท่องโกเหรอ
ปลาท่องโกแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหน

ใช่แล้วครับที่จังหวัดตรังนะครับเป็นปลาต้องโกปลาท่องโกรูปดอกไม้
จะเรียกอะไรก็เรียกกับคุณ แล้วแต่ละกัน ปาท่องโก๋รูปทรงแท่งๆแบบเดิมๆเนี่ยลืมไปได้เลยนะครับ ค่ะ
ร้านนี้เขาบอกได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
บัวมีกลิ่นและคุณวุฒิพงศ์แทร่ขอสองสามีภรรยา
ครับโอ้โหรักกันดีช่วยเหลือกันเปิดร้านปลาท่องโกแบบนี้นะครับ
เปิดขายอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ สองหนึ่งหก หมู่ หก ตำบลเขาวิเศษ
ริมถนนสายเขาวิเศษต้นชดอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
คุณยุพดีเล่าว่าขายปลาท่องโกมานานสามปีแล้ว
เพิ่งปรับเปลี่ยนรูปทรงของปลาท่องโกเมื่อปีที่แล้ว
เพื่อเป็นช่องทางใหม่ในการทำตลาดโดยเปลี่ยนจากรูปทรงเดิมครับ
มาเป็นรูปดอกไม้ที่ดูสวยงามและอ่อนหวานมากยิ่งขึ้น แถม ยังมีความพิเศษนะน้องใบตอง อ๋อ ค่ะ
ตรงที่เนื้อแป้งจะแห้งกรอบแถมยังมีสีสันแปลกตา
ถูกต้องเพื่อสุขภาพ
เห็นดำเนี่ยเดี๋ยวมาบอกว่ามันเป็นเพราะอะไร

ทานแล้วมันดีต่อสุขภาพยังไงแต่ก่อนอื่นไปฟังเสียงกันก่อนนะครับ
ดีค่ะ เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่แปลกค่ะ
เขาไม่เคยเห็นก็เลยแบบอยากลองอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างที่เป็นดอกไม้เนี่ยมันจะมีไส้อยู่ข้างในด้วย

ปลาท่องโกดอกไม้มีไส้
จะขายในราคาชิ้นละหรือว่าตัวละสองบาท
แต่แบบใหม่นะครับจะขายในราคาตัวละห้าบาท
จากมีขั้นตอนในการทำที่ยากกว่าต้นทุนมันก็สูงกว่า
แถมมันมีรสชาติที่อร่อยกว่านั่นเองครับ
มีทั้งไส้สังขยาไส้ถั่วเหลืองไส้ถั่วแดงและไส้พาเขียว
โอ้โหรับประทานอร้อยอย่างแน่นอน
และที่ดำเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้ไปคลุกขี้ดงขี้ดินอะไรมานะ
ไม่เกี่ยวมันเป็นแป้งชาโค อ๋อเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันเนาะอะไรก็จะทำเป็นแป้งชาโค เพื่อสุขภาพไงโอ้โหยอดขายเขาบอกว่า
ไม่ต่ำกว่าวันละสองร้อยชิ้นมีรายได้ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาทต่อวัน

ชาวเมืองตรังมักเรียกปลาท่องโกว่าจากโกย

นิยมรับประทานคู่กับกาแฟในมื้อเช้าของทุกวัน
โอ้โหได้ทานแบบนี้ฟินกันไปเลย

ไปกันที่อีกหนึ่งจังหวัดสุราธานีกันบ้าง
มีขนมไทยที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลทั้งในจังหวัดนะครับ
โอ้โหเพราะว่าเจ้าของร้านคนสวยคนนี้
นี่แหละครับชื่อว่านายสุธิรักษ์อุปลา
เจ้าของร้านคนสวยชื่อว่านาย นายสุธิรักษ์อุปลานะครับ มีนี่น้องแผ่น มีชื่อเล่นไหม
นี่ โอเค อายุ ยี่สิบสาม ปีเอาที่น้องใบตองส เรียกน้องแพนนี่ดีกว่า

น้องใบตองก็สบายใจค่ะ เขาก็ดัด
แปลงขนมไทยไงเอาใจคนชอบทานขนมแบบไทย ฉันชอบ
โดยเฉพาะขนมฝากบัวหรือว่าขนมจูจุ่น
นี่แหละที่กำลังทอดอยู่นี่แหละครับ
และขนมเทียนแถมยังขายผ่านทางเฟซบุ๊ก

นี่นะครับเห็นเธอสวยแบบนี้นะ
เธอมีเคล็ดลับเพราะว่าเธอเป็นคนรักสุขภาพ
และด้วยความที่ชอบใช่ชอบสุข

ถูกต้องครับอย่างขนมฝักบัวนี่แหละครับ

ก็นำพืชผักสมุนไพรมาผสมเพื่อให้มีสีต่าง

เพื่อดึงดูดกลุ่มคนที่รักสุขภาพและสร้างความแปลกใหม่ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมา สีส้มเนี่ยก็มาจากสีของ ดีเลย มา
สีส้มสีม่วงก็มาจากมันม่วง
สีน้ำตาลก็มาจากผงกาแฟ สีฟ้าเนี่ยมาจากดอกอัญชัน สีเลือดหมูเนี่ยไม่ได้มาจากเลือดหมูนะครับ มาจากถั่วแดง อ่าและสี ที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือสีดำ มาอีกแล้วผงชาโคครับ ใช่อะก็ขายชิ้นละ ห้า บาท หากเป็นชุดชุดละ ห้าสิบ บาททานกันให้จุอืมค่ะ มาจากไหนอะ อ๋ อ สีดำคือ โอ้ กำลังฮิตไง ค่ะ ใจไปเลย ประชาสัมพันธ์ให้หน่อยละกันสำหรับใครที่สนใจอยากจะ สั่งซื้อผ่านทาง Facebook ก็ search กันไปเลย ค่ะ
นี่ ขออีกทีได้ไหม
ไปตามหาก็ได้ในเฟซบุ๊กนะครับ
ดีนะเดี๋ยวนี้เขากำลังให้ความสนใจในเรื่องของการรักสุขภาพ

แล้วพอเราเห็นขนมที่มันเป็นการใช้สีที่มาจากธรรมชาติจริงแบบนี้
รู้สึกสบายใจทานได้เยอะขึ้นยังไงบอกไม่ถูก
เออเดี๋ยวจะไปลองสั่งดูอยากลองชิมเหมือนกัน
ชิ้นนี่ไม่ซื้อซื้อให้เป็นชุดไปเลย
ถูกต้องเอาขนมเทียนห้าเอาขนมฝักบัว
ทีนี้แหละโอ้โห
ต่อให้รักสุขภาพยังไงก็ไม่ไหวแล้วบวมเหมือนกัน
บริโภคแต่พอดีออกกำลังกายด้วย
ทานขนมเสร็จแล้วไปทานของขาวกันต่อดีกว่า

มีสองร้านด้วยกันสองจังหวัดด้วยกัน
พิศนุโลกค่ะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวพอเพียง
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือราคาชามละสิบสองบาทเท่านั้นเอง
ส่วนที่นครพนมค่ะเป็นข้าวกล่องถูกกว่า สิบสอง บาทอีก

กล่องละแปดบาทยังมีขายอยู่นะคุณ ไปเลยตลาดสดเทศบาลตำบลนาแก่นะคะ มากมากครับ
ถ้าเกิดจะกินข้าวกล่องร้านนี้นะคุณจะต้องไปตั้งแต่ตีสามนะคะ
แล้วก็จะเห็นนายเหลียงแชร์พร้อมด้วยภรรยาก็คือนางเพชรสมรแซ่เอี้ยว
ทั้งสองคนอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
แล้วก็ยึดอาชีพการขายข้าวกล่องในราคาถูกแบบนี้มานานกว่าสามปีแล้วนะคะ
ขายอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลนาแก่ที่บอกเลยจังหวัดนครพนม
ชาวบ้านเขาตั้งฉายาให้สองสามีภรรยาคู่นี้ว่าข้าวกล่องสู้ชีวิตแบบพอเพียง
โอ้โหทานแล้วมีแรงไปสู้กันต่อ
ถูกต้องนายเลี้ยงแชร์บอกว่าเดิมเนี่ยตัวเองเป็นคนจังหวัดนครปฐมค่ะ
มีอาชีพค้าขายแล้วก็มีฝีมือในเรื่องของการทำอาหาร
ได้ไปอยู่กับภรรยาชาวอำเภอนาแก่นะคะก็ขายอาหารตามสั่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้ว
แต่ว่าช่วงนั้นลูกค้ามันน้อยค่ะเพราะว่าคู่แข่งก็เยอะ
จนกระทั่งสิบปีผ่านไป หันมายึดอาชีพทำข้าวกล่องขายแบบนี้ในราคาส่งก็คือ
ขายในราคากล่องละแปดบาทเท่านั้นอย่างที่บอกไป

มากคุณเข้ากล่องแบบอิ่มเลย๑มื้อแปดบาท
เขาบอกว่าขายแบบนี้เพราะว่ามันมีคู่แข่งน้อย
แต่ในราคาแปดบาทเนี่ยมันก็จะไม่ได้ปริมาณแบบพูนล้นเยอะ
เหมือนข้าวกล่องทั่วไปที่ราคา สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะ
แต่รับรองว่าอิ่มอร่อยสะอาดแน่นอนนะคะ
ก็จะเน้นอย่างพวกเมนูง่ายประหยัดสะดวกต่อเวลา
แล้วก็สะดวกต่อลูกค้าที่เร่งรีบวัยทำงานนักเรียนนักศึกษา
ก็จะได้ซื้อไปรับประทานกันในช่วงเช้านะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวหมูกรอบหมูแดงข้าวมันไก่กรอบข้าวมันไก่
ซึ่งเขาบอกว่าต้นทุนมันไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่
ทุกวันนะคะสองสามีภรรยาก็จะช่วยกันจัดเตรียมทำอาหาร
บรรจุใส่กล่องตั้งแต่ช่วงสี่ห้าทุ่มเลย
พอตีสามปุ๊บก็จะนำมาวางขายแล้วก็จะมีลูกค้าทั่วไป
รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าตามหมู่บ้านต่างมารับซื้อไปขายต่ออีกทอดหนึ่งก็มี
แต่ละวันนะคะจะทำข้าวกล่องประมาณสามร้อยไปจนถึงห้าร้อยกล่อง
แล้วก็ขายหมดทุกวันเลยนะคะ

ใช่ต้องบอกว่าเขาก็ยอมรับว่ากำไรมันก็อาจจะไม่ได้มากมายอะไร
ก็ประมาณวันละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท
ที่ทำเนี่ยไม่ได้ต้องการร่ำรวยเพียงแต่ต้องการงานที่ทำแล้วสุจริต
มีรายได้ทุกวันแล้วก็ยังได้ช่วยเหลือประชาชนด้วยค่ะ
โอ้ ไก่ล้วนชุดหนึ่ง

แสดงว่าซื้อไปเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วทานได้เลยใช่ไหมแปะ?

เออมีน้ำซุปมีอะไรด้วย ฮะ

ต้นทุนสูงมากเลย
ต้นทุน แต่กำไรนิดๆเองนะ ราคาไก่โลละแปดสิบ
อืมแต่ว่าแต่ว่ายัง

เอาไปดูอีกร้านหนึ่งอยู่ในจังหวัดพิศนุโลก

ก็ต้องไปที่ร้านป้าพัดก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้
อยู่บนถนนสายพิศนุโลกวังทอง
แม่ค้าแล้วก็ลูกมือเนี่ยโอ้โหรีบลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกันที่เรียกได้ว่าชามต่อชาม
ที่เห็นกันนี่แหละค่ะก็เพื่อที่จะให้บริการทันใจลูกค้ากันเนอะ
เพราะว่าลูกค้ามากินกันแน่นร้านไปหมดเลยคุณดูสิ

ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมถึงมีลูกค้าไปอุดหนุนแน่นขนาดนี้
เพราะว่านอกจากรสชาติจะอร่อยถูกปากแล้ว
ร้านนี้เขาขายก๋วยเตี๋ยวเพียงชามละสิบสองบาทเท่านั้น สิบสองบาท
กลายเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้ากันไปเลยนะ

สำหรับลูกค้าที่สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งหมดยี่สิบชามขึ้นไป

ประกอบอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเรือมานานกว่า ห้า ปีแล้ว
ก่อนจะมาได้ทำเลดีบนถนนเส้นนี้นะคะ

เพราะว่าตัวเองยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และจะยังคงขายราคานี้ต่อไปด้วย
แต่ถ้าลูกค้าต้องการชามใหญ่แบบพิเศษทางร้านเขาก็จัดให้ในราคาชามละ สามสิบ บาท
เมื่อรับประทานของขาวกันอิ่มแล้วร้านนี้นะคะเขาก็จะมีขนมหวานไว้ให้บริการด้วยนะคะ
จุดบริการเนี่ยก็จะให้บริการตัวเองเอาเลือกหยิบเลือกเติมกันแบบไม่อั้นเลยเพียงถ้วยละสิบบาทเท่านั้นสำหรับเมนูน้ำแข็งใสนะคะ
โดยร้านนี้ก็จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสามโมงเย็นจ้า
เรียกได้ว่าอิ่มน้ำสำราญกับก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณผู้ชมยังสนุกสนานต่อด้วยการไปตักขนมหวานด้วยตัวเอง
ทานเองอยากจะใส่เครื่องอะไรใส่น้ำสีอะไรก็ใส่กันเข้าไป
ใส่เยอะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนก็สิบบาท
ถูกต้องเป็นบุฟเฟ่น้ำแข็งใสนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตะลุยกิน
กินอีกแล้วเหรอตะลุยเที่ยว เจอกันช่วงหน้าครับ
ตลอดกินทั่วถิ่นไทยวันนี้จึงพาไปที่ร้านแหลมข้าวปุ้นซาว
อยู่ในตัวอำเภอพนมไพรเห็นเจ้าของร้านก็คือพี่แหลม
ขมักเขม่นบีบขนมจีนสด